เทศบาลเมืองบ้านฉางที่จังหวัดระยองนะคะ มีพิธีเปิดงานเป็นตลาดถนนผลไม้เมืองบ้านฉาง
ซึ่งในงานมีทั้งผลไม้สดผลไม้แปรรูปนำมาจัดจำหน่าย
ไฮไลท์อยู่ที่โชว์ตำผลไม้ลีลาเด็ดสร้างความสนุกสนานเป็นอย่างมาก
สำหรับงานตลาดถนนผลไม้เมืองบ้านฉางจัดขึ้นเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ
ส่งเสริมการสร้างรายได้ให้กับประชาชนที่ประกอบอาชีพเกษตร
เปิดโอกาสให้เกษตรกรในพื้นที่นำผลผลิตทางการเกษตรออกมาวางจำหน่ายส่งตรงถึงมือผู้บริโภค
รวมถึงผู้ผลิตสินค้าผลิตภัณฑ์ชุมชนกลุ่มโอท็อปและกลุ่มอาชีพต่างๆ
จะได้มีสถานที่และช่องทางในการจัดจำหน่ายสินค้าในราคาที่เป็นธรรม
และยังเป็นการประชาสัมพันธ์ส่งเสริมการท่องเที่ยวในท้องถิ่น
คึกคักมีสีสันในช่วงฤดูการผลไม้ประจำจังหวัดระยองอีกด้วย